ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

ที่บ้านเนี่ยมีของขังเยอะไปหมดพี่บูชาเจ้าที่ยังไง
ก็คือพี่จะมีติจุเอียแบบจีน

ซึ่งเป็นปางวาทิต วันเกิดพี่

พี่บอลเชิญยิ้มเป็นคนเอามาให้
แล้วก็มีพ่อแก่ที่พี่เนี่ยสั่งปั้นเอง
ซึ่งพ่อแก่เนี่ยเป็นอะไรที่งงมาก

พี่เช้า ถ้าพ่อแก่เนี่ยมาอยู่กับใคร
อยู่ไปเรื่อยพี่บูชาไปเรื่อย
หน้าองค์พ่อแก่จะคล้ายเจ้าของ

เป็นองค์พ่อแก่แบบยิ้มแล้วหน้าเหมือนผม
แล้วเขาบอกว่าถ้ายิ่งเหมือนเมื่อไหร่ยิ่งดี
หลายๆครั้งที่มีคนเห็นพ่อแก่คุณอ
หลานพี่หลานพี่อายุประมาณหกขวบ

ฤษีองค์เล็กอะเขาใจดีเนอะ
แต่ฤษีองค์ใหญ่อะทำไมเขาบึ้งบึ้งอะ

หลังจากนั้นมาแล้วก็มีพ่อปู่พญานาค ชุดใหญ่

เนี่ยมูเตลู ครับผม
พ่อปู่พญานาคอาจารย์ลักษณ์ให้มา

มดดำเชื่อไหมว่าพี่ฝัน
ว่าเป็นพ่อปู่มาที่บ้านแล้ว
เหมือนกับท่านมาบอกว่า ท่านมาอยู่แล้วนะ
ก็คือแต่ว่ามาไม่ได้เป็นรูปร่างพญานาค

เป็นรูปคนแก่เดินมาบอก

ชาวเชื่อเรื่องนี้มาตั้งแต่เมื่อไหร่

ผมคิดว่ามันเป็นที่ตัวเอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
แล้วก็เป็นที่โชคชะตาอีกห้าสิบเปอร์เซ็นต์

ผมเนี่ยเคยมีแหวนพระพิคเนต

งานในวงการบันเทิงมันกลับดีอะพี่หนุ่ม

เขาช่วยในเรื่องของการงานให้ประสบความสำเร็จ

คุณได้มีการให้อาจารย์เชียงช่วยปั้น

อาจารย์ไปแสวงบุญที่เนปาน
แล้วก็ไปเอาแบบจากที่นู่นมา
แล้วที่สำคัญคือองค์พ่อพิกเนตที่หล่อครั้งนี้เนี่ย
เปลี่ยนช่างถึงสามคน ช่างคนแรกมาหล่อปั้นเสร็จปุ๊บ อยู่ดีๆก็ขอบอกว่า ทำไมอะ
ไม่เอาแล้วไม่ปั้นแล้วปั้นไม่ไหวเหนื่อย
ในองค์ของท่านนี่ต้องมีผสมหรือมีอะไรยังไง

มีมวลสารก็คือเมื่อก่อนนี้อาจารย์เชียงเนี่ย
เขาเป็นลูกศิษย์ขององค์พระสังฆราช
เขาก็จะมีมวลสาร ที่องค์พระสังฆราชเนี่ย ให้มาเนี่ย
อาจารย์ก็จะมาผสมในองค์พ่อพิคเนตในการหล่อด้วย
หล่อออกมาแล้วก็เป็นรูปที่ไม่เคยเห็นมาก่อนฮะ

ซึ่งคนที่สองเนี่ยที่ปั้นก็ปั้นไม่ได้
เพราะว่าปั้นอยู่แล้วมีงูเลื้อยเข้ามา

จนคนที่สามสุดท้ายเนี่ยไม่กลัวงู
ก็ยังเลื้อยอยู่อีก ก็ยังมาอีกมดดำซึ่ง คืองูนี่ถือเป็นบริวารของท่าน
นี่ไงอาจารย์บอกว่าเป็นบริวารของท่านไม่ต้องตกใจ
มีงูมีหนูมีพญานาค
หลังจากนั้นเสร็จพอได้องค์นี้มาปุ๊บ
แล้ววันที่ตั้งศาลองค์พ่อพิคเนธ
ก็คือตั้งสารองค์นี้ องค์นี้แหละ
มีการทำพิธีก็จะมีเทียนหยดอยู่ที่อ่างน้ำมนต์
ซึ่งวางไว้นะพี่หนุ่ม ไม่มีคนถือนะ วางไว้ วางไว้ให้หยดลงไปเรื่อย อ่าวางไว้ ไม่ได้แกะสลัก
เพราะหลังจากนั้นเขาจะใช้น้ำมนต์ในการที่มาประพรมพรม
แล้วก็ให้พี่เช้าดื่ม หลังจากนั้นนี่วางไว้เสร็จปุ๊บ
พระอาทิตย์ทรงกฎ ตอนทำพิธี อีกแล้ว ที่บ้านเนี่ยอึ้งกันเป็นแถวอีกแล้ว
แล้วคุณก็ยังเก็บเทียนน้ำมนต์อันนั้นไว้จนถึงทุกวันนี้
เก็บไว้ครับมดดำพี่เก็บไว้หัวนอนเลย
เดี๋ยวมาดูนะครับคุณผู้ชมว่าเป็นรูปอะไร
เทียนนี้คือเป็นเทียนที่อาจารย์ได้มีการสวดทำพิธี
นะครับแล้วก็ได้วางเทียนเอาไว้ที่บนขันน้ำมนต
ครับ น้ำตาเทียนก็จะหยดลงมาในในขันน้ำมนต์นั้นในน้ำอะนะฮะ
จนเสร็จพิธี ตั้งศาลองค์พระพิฆเนศ
อะคุณชาวลองเปิดดูจะได้เห็นกันว่าจะเป็นรูปอะไร

ถ้าไม่ชัดเดี๋ยวคุณเช้าจะเอารูปเปรียบเทียบให้ดู

มีลายแบบเหมือนกับผิวหนังด้วย
พี่หนุ่มลองดูใกล้ๆมดดำลองดูใกล้ๆครับ มี

ส่วนอันนี้ก็เป็นวันขึ้นบ้านใหม่

อันนี้ก็คล้ายกันก็เลยทำให้พี่เช้าแบบ
ยิ่งเชื่อในในองค์พ่อพิกเนธมากยิ่งขึ้น
มากจนแบบตอนนี้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มแล้ว

คุณเองเนี่ยเคยเดินออกสนามบิน
เพื่อที่จะมาขอให้องค์พระพิคเนธเนี่ย

เป็นไปงานอีเวนต์พี่หนุ่ม
แล้วผมเนี่ยต้องกลับมาทำรายการต่อตอนเช้า
แล้วไฟล์เนี่ยก็จะเป็นไฟล์ตอนเช้า

เพราะว่าไฟล์ที่กลับจริงเขาจองให้คือตอนเย็น
เขาจองไว้ให้แต่ผมต้องเปลี่ยนเป็นจับเช้าเพราะมีงานเที่ยง
ผมก็เลยไปที่สนามบินเพื่อจะไปเปลี่ยนตัว

ผมออกมานอกสนามบินเลย

ทันนะในการทำงานตอนเที่ยง
กลับไปลูกช้างจะถวายนางรำ

บอกถึงขนาดที่นางรำน้ำตาตก

เขา มาถึงปุ๊บ
เขาบอกว่าองค์พ่อชะโงกหน้ามาดู

เขามาจอดรถบ้านหลังที่อยู่ข้างพี่เห็นไหม

เขาไม่กล้าเข้าบ้านซึ่งพี่เปิดประตูไว้แล้ว

ออกชะโงกหน้ามาดูแล้วองค์ใหญ่มากอะ
ชะโงกหน้ามาดูว่าแบบมาทำอะไรกัน

รอพี่มาก่อนค่อยพาเขาไป
หลังจากที่พาเขาไปเสร็จปุ๊บ
เขาก็มาลำลำ
ลำอยู่เท่านั้นแหละไม่ถึงสองนาทีร้องไห้สองคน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

ที่พี่แบบช็อกกับองค์พ่อเลยพี่ตอนนั้นเนี่ยพี่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเนี่ยเกี่ยวกับตัวเกี่ยวกับตัวเองเรื่องงานเรื่องอะไรแบบเนี้ยหงุดหงิดวุ่นวายใจขับรถไปทำงานอีเวนต์กับดีเจโกรุ่นน้องที่ขึ้นงานนั้นไปที่โคราชขับกันไปสองคนพี่ก็หุดหงิดหงุดหงิดแบบ
ปักปักปักปักปัก เล็กซัสเพิ่งซื้อใหม่ คือพอสิ้นคำที่คุณพูดเนี่ยนะ พี่หนุ่มผมไม่ได้ขับรถตามรถบรรทุกด้วย
ไอ้โกยังงงเลยบอกพี่เช้าพี่ไม่ได้ตามรถบรรทุกนะ
หินมาจากไหนพี่ก้อนขนาดเนี้ย
หลังจากนั้นอาจารย์เชียงโทรเข้ามาหาพี่

ผมก็ขนลุกเลยบอกอาจารย์รู้ได้ไงอะ

มาบอกแล้วบอกว่าให้จุดทูปขอเข้ามาเดี๋ยวนี้
หลังจากนั้นขับรถหาซื้อทูบ
แวะข้างทางเขาบอกไหว้สิบหกดอกกลางแจ้ง

ผมก็ไปปุ๊บไปเจอร้านกาแฟ

ผมก็เลยจุดทูบสิบหกดอกไก่โก
ไหว้ไหว้ไหว้แล้วก็ปัดปั้ง
พอปักเสร็จพี่หนุ่มเงยหน้าขึ้นมา
มีรูปปั้นช้างอยู่ข้างพี่

โกบอกโหเฮียของจริงว่ะ
แล้ววันนั้นขอเข้ามาเสร็จไปทำงานตอนกลางคืน
มันก็จะมีร้านค้าขายของพวกต่างๆผมก็ต้องลงไปสัมภาษณ์
ทุกวันทุกครั้งที่ผมไปเนี่ยจะได้ขนมได้ข้าว
เขาเปิดอะไรเขาก็จะให้ ขายลูกชิ้นก็จะเอาลูกชิ้นมาให้

เป็นกระปุกออมสินที่ทำจากกะลามะพร้าว
แล้วเป็นรูปช้างมดดำ
แล้ววันนั้นเนี่ยรูปช้างเนี่ยที่ได้มาเนี่ย
โกหลังจากเสร็จงานตอนประมาณห้าทุ่มกว่า
ดีเจโกนอนคนละห้องกับผมเพราะเขาจองให้คนละห้อง
โกก็ได้ช้างมาปุ๊บเสร็จ
โกก็บอกว่าเออ เดี๋ยวเอาพ่อไปนอนด้วยดีกว่า
ก็เอาตุ๊กตานี้ไปวางไว้ที่ห้องนอนมัน

พี่เช้านอนด้วยพี่ไม่ไหวแล้ว

โอ้โหพี่มันเล่นในห้องเต็มไปหมดเลย

มีช้างมามามามามาลำอย่างเงี้ยพี่
พระพิคเนธมาลำอยู่ในห้องน่ะมา
แล้วก็บอกพี่เอามาคืนครับ
แล้ววันนั้นมันก็นอนกับผมถึงเช้า
จนทุกวันนี้โกแบบเข้าไปกราบองค์พ่อที่บ้านผมแบบ

มาแบบเชื่อแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มอะ
เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกว่า
มันเป็นสิ่งที่ไม่น่าเชื่อแต่เราเราก็เราก็ต้องเชื่อ
ห้ามลบหลู่ ห้ามลบหลู่โดยเด็ดขาด
ถือว่าเป็นเป็นเรื่องราวที่ฟังแล้วก็
เป็นเรื่องราวไม่ใช่รบหลู่แล้วก็ของดีทีเด็ดของดีเจเชาเชานะครับ
วันนี้นี่ต้องขอบคุณมากที่มาแชร์ประสบการณ์

เราจะมาพูดเล่นมา ไม่ได้

ครับผมขอบคุณครับพี่หนุ่มครับขอบคุณมดดำครับ
เราจะพาท่านผู้ชมไปทำบุญกับสัตว์คู่บ้าน

ครับ